มาดูต่อกันที่ลีลาแดนสะบัดเลย

คุณผู้ชมของลูกทุ่งหมอลำขาขาวสาวลำซิง

พร้อมกับสาวบันเทิงไทยรัฐ

เอสเปรสโซคาปูชิโนอาราบิกา
ต่อไปนี้การสั่งกาแฟของเรา

ตั้งแต่ได้ยินเสียงร้องพร้อมลีลา

ยังส่งความมันต่อให้สาวบันเทิงไทยรัฐซะด้วย
แดนกันเต็มที่ happy พร้อมเปิดวง คิสซิคิสซิคาปูชิโน่ เอสเปรสโซ่ อาราบิกา โรบัสต้า อะไรดีนะมอค
สปริตอย่าคิดนาน หรือปาท่องโก๋ปากซอย
บาท เฮ้ลาเต้ลาเต้ coffee coffee.
ล่ะคะ
ใจก็หวังให้พร้อมเพลียงแต่เรียงแบบไม่พร้อมเพื่อน

แต่ขอพวกหนูไปฝึกมาก่อนนะคะนะคะ
ดูทรงไม่ไหว ร่างกายต้องการคาเฟอีน